เมื่อวันนี้เขามีการประชุมคอรมอลนัดพิเศษกันเป็นที่เรียบร้อย
เพราะเราได้รัฐบาลใหม่ได้คอรมอครบสมบูรณ์ทุกกระทรวงแล้ว
แต่ภารกิจต่อไปคือต้องมีการแถลงนโยบายต่อสภาแล้วต้องจับตาดูว่าในการแถลงนั้นจะมีนโยบายไหนหลุดออกไปแล้วมีการทำได้ตามที่มีการประกาศ

และประชุมครม.นัดพิเศษเพื่อตกลงในเรื่องของการทำงานและเป็นธรรมดาที่ผู้นำใหม่จะต้องขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกป้องในทุกเรื่อง
หลังจากนี้งานชิ้นแรกที่ต้องส่งให้สมาชิกรัฐสภาตรวจการบ้านก็คือ
การแถลงนโยบายของรัฐบาลที่จะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้
ซึ่งฝ่ายค้านอย่างพระเก้าไกลและสวก็คันไม้คันมืออย่างยิ่ง
โดยพักเก้าไกลถึงกับเปล่าประกาศให้ทุกกลุ่มจับตานโยบายและสัญญาที่ให้ไว้
เมื่อตอนหาเสียงเลือกตั้งเพราะนโยบายรัฐบาลที่ได้รับมา
ไม่มีเรื่องเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูล
ไม่มีร่างรัฐธรรมนูลใหม่ทั้งฉบับไม่มีขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
ไม่มีรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ทั้งที่นโยบายเหล่านี้เป็นสิ่งที่
ประชาชนต้องการให้แก้ไขอย่างยิ่งขณะที่ฝั่งสวก็ขอจองกฐินนโยบาย
เงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทที่มีความสงสัยในหลายแง่มุมว่าจะทำได้จริงหรือ
เอาเงินจากไหนมาจ่ายและจะมีผลกระทบต่อวินัยการเงินการคลังของประเทศหรือไม่
อย่างไรก็ตามการเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณเศรษฐา
คงเลี่ยงไม่พ้นคำคอรหาเรื่องความใกล้ชิดกับตระกูลชินวัตรแต่เจ้าตัวก็ยัง
ยืนยันว่ามีอิสระทางความคิดเป็นของตัวเองพร้อมรับฟังทุกความเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน
ผมขอเวลาในการบริหารราชการนะครับ แล้วผมให้ขออีกสักหกเดือนหรือสามเดือน
ถ้าสื่อมวลชนมาถามอีกทีแล้วกัน นะครับผมเชื่อว่าผมมีอิสระทางด้านความคิด
แต่ว่าถ้าเกิดไม่ไม่ใช่แค่ครอบครัวชินวัตรแต่ถ้าเกิดใครมี เอ่อ
ข้อมูลดีๆมีคำแนะนำดีๆที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
ผมมาวันนี้ รัฐบาลนี้ เรามาทำงานเพื่อประชาชน
อะไรที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนใครที่มีข้อมูลหรือมี
การแนะนำที่ดีผมรับฟังครับ นับจากวินาทีนี้
ย่างก้าวของรัฐบาลเศรษฐาต่างถูกจับจ้องจากทุกฝ่าย
ตามที่เขาพูดเอาไว้ไม่มีเวลาฮันนีมูนแถมรัฐมนตรีกว่าครึ่งก็ล้วนมาจาก
รัฐบาลชุดที่แล้วเพียงแค่สลับกระทรวงการทำงาน
เปลี่ยนพักแก่นำรัฐบาลเป็นเพื่อไทยมีนายกคนใหม่ชื่อเศรษฐาทวีสิน
ที่ประสบความสำเร็จมาจากภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์

ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน